จังหวัดชายภูมิไม่ได้มีแค่สถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาตินะครับ
อย่างภูเขาแล้วก็น้ำตกเท่านั้น แต่ว่ายังมีสถานที่ท่องเที่ยวทางเลือก
อย่างเช่นอาณาจักรสวนน้ำซึ่งที่นี่ยังคิดค่าเข้าบริการ
ถูกที่สุดในประเทศอีกด้วยนะครับ เราจะตามคุณมาซิลีกล่อมแก้ว
ไปเที่ยวจังหวัดชายภูมิกันครับ
น้องหนูจ่าย หกสิบ บาท ส่วนตัวโตๆอย่างพี่นี้แค่ แปดสิบ บาทเท่านั้นค่ะ
ก็เข้ามาเล่นสวนน้ำแม่ฟุ้งในอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิได้แล้ว
ลูกค้าเลือกเปียกได้ทั้งอาณาจักรด้วยค่าเข้าบริการถูกที่สุดในประเทศไทยค่ะ
เริ่มที่ชิลลี่บีดหรือโซนทะเลเทียมน้ำจืดที่เพิ่งติดตั้งใหม่สดๆร้อนๆเมื่อ สาม เดือนก่อน
เจ้าของลงทุนเพิ่ม สามสิบ ล้านบาท นำระบบเทคโนโลยีสวนน้ำมาตรฐานสากลจากประเทศตุรกี
เข้ามาเอาใจคนภาคตะวันออกเฉียงเหนือให้ไม่ต้องขับรถไกลข้ามภูมิภาค
ก็สามารถพาลูกๆมาโต้คลื่น เรียกว่ามันไม่แพ้ทะเลจริงๆ และได้รับการตอบรับจากคนในพื้นที่และภาคอื่นๆค่ะ
พื้นที่เนี่ยอยู่ไกลจากทะเลอยู่แล้ว เด็กก็มีความใฝ่ฝันว่าอยากจะไปเล่นทะเล นะครับ
แต่ค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปแต่ละครั้งก็ค่อนข้างสูง ก็เลยทำนี้มาทดแทนนะครับ
และพื้นที่ของคนส่วนใหญ่ในที่นี้ก็เป็นเกษตรกร ซึ่งมีรายได้ต่ำอยู่แล้ว จริงๆแล้ว ที่มาเนี่ยไม่ใช่เป็นเพื่อธุรกิจนะครับ
ต้องการสร้างโอกาสให้กับคนที่มีรายได้น้อยนะครับ ผมมองว่าถ้า เราปล่อยราคาแพงคนเล่นน้ำจะน้อย
ถัดมาท้าประลองความมันกับสไลเดอร์หลากสี
เด็กทิ้งตัวลงน้ำกันอย่างสนุกสนาน
ส่วนเรื่องความปลอดภัยมีเจ้าหน้าที่ดูแลอย่างทั่วถึงค่ะ
ส่วนเด็กตัวโตๆอย่างเรานะคะ เหมาะกับโซนนี้เลยค่ะ
กับโซนสวนน้ำสามระดับค่ะ
มีให้เลือกทั้งเด็กเล็ก เด็กโตแล้วก็ผู้ใหญ่นะคะ
และสำหรับใครที่ว่ายน้ำไม่เป็นไม่ต้องกลัวเลยค่ะ

ส่วนน้ำแม่ฟุ้งเปิดทุกวันเข้าได้ตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่ม
หลายครอบครัวจึงเลือกพาลูกๆมาใช้วันหยุดกันที่นี่ค่ะ
ห่างออกไปเพียง สามสิบ กิโลเมตร แวะชมดอกกระเจียวที่กำลังบานสะพรั่ง
แย่งกันชูช่อล้อสายลมเต็มสวนทั่วอุทยานแห่งชาติป่าหินงาม
ฤดูฝนจะเปิดให้เข้าชมปีละสี่เดือน
และไฮไลท์ปีนี้นะคะที่ทำให้คนแห่มาสูงถึงวันละหลักหมื่น
เพราะดอกไม้บานมากที่สุดในรอบ ห้า ปี
เจ้าหน้าที่จึงขอความร่วมมือช่วยกันปฏิบัติตามกฎระเบียบของอุทยาน
การปฏิบัติตัวในการท่องเที่ยวก็คือให้ดูป้ายเตือนแล้วก็คำแนะนำจากเจ้าหน้าที่
โดยเฉพาะบริเวณทุ่งดอกกระเจียวอยากจะแนะนำให้นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวและสัมผัสตรงนี้
อย่าลงไปบริเวณทุ่งนะครับเพราะว่ามันจะเป็นข้อจำกัดอาจจะทำให้
ดอกกระเจียวบอบช้ำแล้วปีต่อไปมันเขาอาจจะมีผลกระทบสำหรับการเจริญเติบโตของเขาครับ
ปิดท้ายที่ผาสุดแผ่นดินจุดที่สูงที่สุดด้วยระดับความสูงมากกว่าน้ำทะเล แปดร้อยสี่สิบหก เมตร
ทำให้ได้สูดหมอกเย็นๆ บนผาที่ยื่นออกไป พร้อมๆกับชมวิวทิวทัศน์เบื้องล่าง
หากไม่อยากเดินเท้าขึ้นระยะทาง หก กิโลเมตร นักท่องเที่ยวก็สามารถเลือกใช้บริการรถรับส่ง shuttle bus ได้ค่ะ
เทศกาลหยิบหมอกหยอกดอกกระเจียวเปิดให้เข้าชมระหว่างมิถุนายนถึงกันยายน
แต่แนะนำควรรีบมาก่อนกลางเดือนกันยายนค่ะที่สภาพอากาศสมบูรณ์ที่สุด
ถึงจะได้จับหมอกหยอกล้อดอกกระเจียวแบบครบสูตรค่ะ
มาสิรีกล่อมแก้วข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน